ส่วนที่จังหวัดสมุทรสงครามคุณผู้ชมครับคุณยาย

ท่านใส่แหวนคุณผู้ชมคุณวราพร
แล้วใส่ติดนิ้วมาตั้งแต่สาว

ถ้าเอาหนังยางรัดเข้าไปฮะ

ล้างก่อนล้างก่อน เดี๋ยวใช่ไหมถูกแล้ว อืมมาดู
หมดยัง โอ้โห เส้นเดียว
เดียว นิ้วเกือบขาด โอ้

ดูบวมขนาดนั้นเลย
เป็นช่วงที่กู้ภัยมูลนิธิมูลนิธิสรรพราเชนสมุทรสงคราม
ใช้อุปกรณ์ตัดแหวนเข้าช่วยเหลือนางสมอาจแทร่เจียมอายุ แปดสิบสาม ปี
ท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านครับ
บ้านหมู่เก้าตะบนสวนหลวงอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
เนื่องจากนิ้วกลางข้างขวา
คือสวมแหวนสเตนเลสเนี่ยนะครับจนนิ้วบวมแดงถอดแหวนไม่ได้
แล้วยังพบว่ามีหนังยางรัดอยู่ข้างในอีกเส้นหนึ่ง
ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีจึงตัดแหวนและถอดแหวนออกมาได้ครับ
พบว่าคุณผู้ชมบอกแล้วจะหวาดเสียว
แผลลึกถึงกระดูกครับนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งประถมพยาบาลนะครับแล้วก็ช่วยเหลืออย่างปลอดภัย
นางทองใบภูลสำราญอายุแปดสิบปีญาติของผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่า
คุณยายสมอาจเนี่ยนะท่านสวมแหวนวงนี้ตั้งแต่ยังสาว
หลังท่านผอมลงผอมแล้วทำยังไงกลัวแหวนจะหลุด
วันก่อนเอาหนังสติ๊กกับหนังยางรัด
หนังยางรัดเข้าไปไม่ให้มันหลวมไงแต่มาวันนี้เห็นแต่มันบวมผิดปกติแล้วนะ
พยายามจะถอดแหวนแล้วถอดไม่ได้ครับ
เจ้าหน้าที่ฝากเตือนคนชอบสวมแหวนนะครับหากหลวมไปอย่าใช้หนังยางรัด
เพราะว่าปลายนิ้วเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดไปเลี้ยง
พอมันถูกบีบถูกรัดเลือดจะไม่ไหลครับ
เดี๋ยวบวมมากขาดเลือดไปเลี้ยงมันจะเน่า

ค่ะก็เป็นที่มาที่ต้องไปใช้เครื่องตัดแหวนแบบนี้นะคะ